พูดถึงคุณแพรพิมรดาเนี่ยนะครับ ก็จะคิดถึงผู้หญิงสวยเก่งทำอาหารอร่อย เป็นมิตรกับทุกคนตัวสั้น อายุเยอะเท่าทารก
เดี๋ยว ไม่จริงค่ะ อย่าไปเชื่อ แพรคนนี้มีดีกว่าที่คุณคิด
เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง
เล่าหรือเมาส์ เดิม
สวัสดีค่ะ แพรพิมรดาชัยปรีชาวิทย์ค่ะ
เป็นผู้หญิงตัวเล็กทำงานเยอะพลังเยอะแล้วก็ โสด

เขาคือคนที่มีอายุแต่หน้าเด็ก เขาคือแม่ครัวที่เหมาะสำหรับการถือมีด
แล้วพอเขาถือมีดเราก็จะคิดถึง

เอาส้นสูงใส่ไว้ในผ้าใบอีกทีนึงครับ
เอาส้นสูงใส่ไว้ในผ้าใบอีกทีหนึ่ง เป็นไอ
เดียที่ดี เดี๋ยวจะไปลองทำ
สายวิทย์ค่ะ เพราะว่าเป็นเด็กสายวิทย์

กี้

ไข่เข้มมาเซอร์สกปรกติดต่อมาได้ตามเบอร์ข้างล่างนี้ครับ

พี่แพรจะเป็นคนไม่ได้บ่นเป็นคำพูดสักเท่าไหร่
แต่ว่าชอบลงรูปแล้วก็แสดงออกมาทางสีหน้า

จริงมันมีความหวังอยู่ในลูกตาดำ

ก็ด้วยความที่เขาเก่งฉกาจ

ผู้ชายที่ยังไม่มีเมีย
แสดงว่าเขาก็น่าจะเป็นคนที่เก่งไม่เท่าพี่แพร

ทำอาหารได้นะเว้ยทำงานทำการ
แต่ไม่มี ไม่มีจริงๆค่ะ อย่างเงี้ย

โอ้ย blush on

ไม่มีคิ้วไม่เป็นไรไม่มีปากไม่ใช่ปัญหา

ไอ้จ้ำข้างๆนี่มันไม่ใช่ blush on

สิ่งที่ทำให้ดูมีชีวิตได้มากสุดอะ

ลิปสติกละกัน เพราะลิปสติกอะได้ทั้งแก้มแล้วก็ปากด้วย

อ่าเฉลี่ยของครอบครัวเราอยู่ประมาณร้อยห้าสิบค่ะ
อ่าเมตรครึ่ง Family

ไฮโหไฮโหไฮโหไฮโห

ถ้าผู้หญิงคนนี้ถูกสร้างเป็นภาพยนตร์เขาน่าจะเป็นแฟนฉันครับ
เขาคือน้อยหน่าในความทรงจำของใครหลาย ๆ คนที่
มองเขาในภาพ Strawberry Cheesecake ใน สิบสอง ปีที่แล้ว
แต่วันนี้เนี่ยเขายังคงมีความสดใสเหมือนเดิม

ชีวิตมันไม่ค่อยโรแมนติกชีวิตมันไม่ค่อยโรแมนติกแล้วไง
เราก็ต้องหาแบบความโรแมนติกเพิ่มจากหนังนี่แหละ
พี่แพรเป็นคนอารมณ์ดี แต่มุกแป๊ก

แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบการจะต้องเล่นมุกอะไรบางอย่างอะ
ยากจังเลยสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องความรักเลยครับอ่าเขามีมุมอ่อนแอ
แต่เขาจะไม่ค่อยร้องไห้ให้ใครเห็น
ถ้าเกิด เราไปสะกิดต่อมบางอย่าง

ถ้าอะไรก็ตามที่มันมากระทบความสัมพันธ์อะ

โดยเฉพาะแบบสิ่งที่เขารู้สึกกับตัวเขา
และสิ่งที่เขารู้สึกกลับมาหาเราอะไรเงี้ย

เรื่องอาหารเป็นสิ่งที่เหมือนพี่แพรตกหลุมรักมันอย่างจริงจังอะ
แล้วก็พยายามจะทำทุกอย่างให้เกิดเรื่องดีๆ เกี่ยวกับอาหาร

ว่าฉันเนี่ยคือแม่ครัวที่เก่งแล้วก็น่ารักที่สุดเลย
เราโตมากับอาหารตั้งแต่แบบเด็กแล้ว
เป็นคนที่เข้าครัวตั้งแต่เด็ก
ไปช่วยแบบอามงอาม่าทำกับข้าวอะไรเงี้ยพอ
เราค้นเจอว่าสิ่งที่เรารักจริงๆมันคืออะไรอะค่ะ

แล้วก็ใช้เวลากับมันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆอะไรเงี้ย
เราก็เลยเริ่มต้นตั้งใจทำเพจหนึ่งขึ้นมา
ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นเพจที่บอกเล่าเรื่องราวของอาหาร

ด้วยการที่เป็นแม่ครัวนะ
ว่าด่านนี้มันต้องกี่นาที
ไม่รู้เรื่องหรอกกินเข้าไปเฮ้ยมันมันดีว่ะเออพี่แพร

เรื่องอาหารของพี่แพรเนี่ยวันหนึงจะเกิด ปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่
คนจะเชื่อว่าพี่แพนเนี่ยเป็นคนทำอาหาร ที่น่ารักที่สุดคนหนึ่ง
เรายังคงทำเกี่ยวกับเรื่องของอาหารนี่แหละ

แพรอยากให้ทุกคนเห็นภาพจำของแพรเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอาหาร
ถ้านึกถึงอาหาร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเล่าเบื้องหลังอาหาร

ผู้หญิงที่ชื่อว่าแพรพิมรดา
เขาเป็นคนที่อึดทนแกร่งปรับตัวได้กับหลายๆสถานการณ์

คนบ้าอะไร

แล้วก็เขาให้คำปรึกษาที่ดีในในสิ่งที่เราไม่เคยมีได้ตลอดมาเลย

เป็นเพจที่พูดเรื่องราวเกี่ยวกับอาหาร

แล้วก็ทำอาหารอร่อยๆ

เราจะเป็นคนที่มีหลาย layer มาก
สำหรับการใช้ชีวิตอะไรเงี้ย
ว่านเป็นคนที่สังเกตเห็นแบบ

โดยที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราทำสิ่งนี้ออกมา

คือน้อยคนมากที่จะเห็นสิ่งนี้ของเรา
เพราะว่าตัวเราปิดไม่ให้ใครได้รู้สิ่งนี้ด้วย
พอเห็นแล้วเนี่ยเขาก็เลือกที่เขาจะ support ตัวเราอะ
โดยไม่ทำให้เรารู้สึกอึดอัด
ซึ่งมันก็เลยเกิดเป็นความประทับใจมากๆ
สำหรับเราในวันนี้กับเพื่อนคนนี้
ตอบดีจังเลย
โปรดติดตามตอนต่อไป